เปิดมาข่าวแรกด้วยเรื่องที่เป็นอารมณ์บนท้องถนนค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
เพราะว่ามีการไล่ล่าขับรถปาดหน้าไปปาดหน้ากันมาอย่างกับภาพยนตร์
และที่สำคัญเนี่ยมีคู่กรณีเปิดกระจกรถลงมาชูปืนขึ้นมาขู่ยิงค่ะ
แหละ อืม

แล้วก็เล่าว่าเหตุเกิดที่ถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ห้า
จะเข้าถนนบางนาตราดมาเบียดตรงคอสะพานไม่ยอมต่อคิว
ก็เลยเกิดการเขม่นกันขึ้นนะคะ
เจ้าของคลิปยังเล่าอีกว่าจากนั้นเนี่ยก็ขับปาดกันไปมา
ยิงขึ้นฟ้าสองนัดแล้วก็ยิงใส่รถหนึ่งนัดด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ยิงยิงเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่ายิงแบบนี้นะให้การรถคู่กรณีที่เป็นภาพบันทึกไว้ได้เนี่ยนะคะ
นี่นี่เออปาด เขาก็เบียดกันไปเบียดกันมาเนอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้แจ้งความไว้แล้วนะคะ ที่สถานีตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
โดยคุณโอจิตยาเจ้าของคลิปนี่นะคะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายผิดที่ไปขับชน
ก็เพราะตกใจที่เห็นชักปืนออกมาขู่แต่ฝ่ายนั้นก็ผิดตรงที่พกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจติดต่อเจ้าของรถแล้วเป็นผู้หญิง ซึ่งเธออ้างว่าให้เพื่อนผู้ชายเอาไปขับ

ตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่ต่อการขยายผลนะคะ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเนี่ยติดต่อไปยังพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุล
มาให้การในเบื้องต้นแล้วให้การกับตำรวจบอกว่าให้เพื่อนยืมรถไป
แต่เป็นผู้หญิง ไม่ตรงกับภาพจากคลิปที่เหตุการณ์เนี่ยเป็นผู้ชาย
คือตรวจสอบใหม่เจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงบอกว่าอ้างให้ผู้ชายเอาไปขับ
อีกอันนึงก็ให้บอกว่าให้เพื่อนผู้หญิงไปขับเหมือนกัน

แต่ว่าในคลิปไปดูแล้วดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่ผู้หญิง ผู้ชายโอ้นะคะ
ส่วนข้อกฎหมายค่ะการทำแบบนี้นะคะ
เข้าข่ายความผิดในสี่ข้อหา

ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

และถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการยิงใส่รถ
ก็จะเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าอีกด้วยค่ะ

คือตีฉันยังแอบตกใจตรงที่ว่าเขากล้าขับชนอะ
เป็นดิฉันดิฉันก็เอาจริงเห็นปืนยิงออกมา

อีกหนึ่งนัด เข้ารถ เขาบอกยิงใส่รถ